เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจังหวัดของบ้านเราแล้วนะคะ
ที่ตอนนี้ต้องรับมือกับสถานการณ์พายุสถานการณ์ฝนแล้วก็สถานการณ์น้ำค่ะ
หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าฝนจะตกลงมาหลายพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้
หนึ่งในนั้นก็คือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ฝนเริ่มตกลงมาแล้วนะคะ
ไปติดตามรายงานจากคุณระวิการแก้ววิจิตรกันเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่บริเวณของท่าเรือในอำเภอดอนศักดิ์

ซึ่งหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ขณะนี้ฝนก็ได้โปรยปลายลงมาแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงณเวลานี้ค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณท่าเรือในอำเภอดอนศักดิ์นะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าทางด้านหลังของดิฉันค่ะ
ก็จะเป็นเส้นทางที่เรือนะคะจะต้องสัญจรผ่านในเส้นทางนี้นะคะ
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังบริเวณของเกาะสมุยนั่นเองค่ะ
ภาพรวมนะคะคลื่นลมในวันนี้นะคะถือว่าเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะ
แล้วก็ประกอบกับมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งอากาศแบบนี้นะคะ
ก็เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอพุนพินที่ที่ฉันเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ตลอดเส้นทางมายังอำเภอ ดอนศักดิ์เนี่ยก็ฝนตกตลอดทางเลยนะคะ
มาจนถึงณเวลานี้แล้วก็คลื่นลมเนี่ยนะคะ
ก็มีกำลังแรงมากเลยทีเดียวค่ะ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ก็ยังบอกว่า ยังไม่น่าเป็นห่วงนะคะ
ถือว่าคลื่นลมนะคะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ
สามารถเดินเรือได้ตามปกติค่ะแล้วก็ใช้ความเร็วได้ตามปกตินะคะ
แล้วก็ยังเปิดให้บริการสำหรับประชาชนนะคะที่จะต้องเดินทางเอ่อ
ข้ามไปยังพื้นที่ของเกาะสมุยนั่นเองนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ
ก็จะต้องติดตามแล้วก็รอดูคลื่นลมอีกครั้งนะคะ
ในช่วงของบ่ายวันนี้ว่าฝนเนี่ยค่ะจะมีตกลงมาหรือเปล่านะคะ
ทางด้านซ้ายมือของดิฉันค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่ของเรือนะคะ
ที่จะ เอ่อให้บริการนะคะตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะพร้อมกับเฝ้าระวังคลื่นลมนะคะว่า
จะมีกำลังแรงขึ้นหรือเปล่าค่ะ นอกจากอำเภอดอนสักแล้วนะคะ
ในพื้นที่ของจังหวัดสุราธานีนะคะอย่างเช่นอำเภอพุนพินนะคะ
หรือว่าในพื้นที่ของเขตเทศบาลตำบลท่าข้ามขณะนี้ก็คาดว่าน่าจะมีฝนโปรยปลายลงมาแล้วเช่นกันค่ะ
เพราะว่าท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
ภาพรวมของบริเวณท่าเรือในอำเภอดอนศักดิ์นี่นะคะก็ถือว่ายังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งจากข่าวที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศมานะคะว่าฝนตกลงมาก็ถือว่าตรงตามที่เอ่อ
คาดการณ์เอาไว้นะคะยังไงชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ในหลายหลายอำเภอก็ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะว่าในช่วงบ่ายวันนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมานะคะ
ก็อาจจะทำให้ระดับน้ำที่ท่วมอยู่นะคะเพิ่มสูงขึ้น
รวมไปถึงในเรื่องของผลกระทบการที่จะต้องเอ่อ
ผลักดันน้ำออกจากพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจจะต้องได้รับผลกระทบนะคะ
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดสถานการณ์นะคะพร้อมที่จะเดินทางไปยังเกาะสมุยนะคะ
เพื่อไปตรวจสอบสภาพอากาศให้ทางคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะในพื้นที่ของท่าเรืออำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรรายงานจากอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ